คุณผู้ชมคะเคยเห็นภาพแล้วเนาะคุณแต้วณฐพรค่ะ
สวีทหวานเลยนะคะกับแฟนหนุ่มของเขาคุณต้นนะคะ
ก็มีภาพลงในอินสตาแกรมให้แฟนคลับได้กดรัวเลยนะ
มีลุ้นแล้วว่าเอ้ยมีงานตรงงานแต่งกันหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าสาวแต้วออกตัวนะโอ้พี่คะหนูก็มันก็ไม่ได้หวานอย่างที่คิดนะคะ
ล่าสุดค่ะนางเอกก็ออกมาเผยด้วยนะว่าทริปนี้ก็ได้ทั้งไปเที่ยวด้วย
แล้วก็ไปทำงานด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นทริปที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะ
เพราะว่าชดเชยคุณที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีเวลาเที่ยวด้วยกันเท่าไหร่ค่ะ
แล้วก็หลายคนถามถึงข่าวดีของคู่นี้ค่ะเพราะว่าปีนี้เป็นไง
คนบันเทิงสละโสดกันเยอะเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นนางเอกร่วมช่องนะคะ
หรือว่านางเอกต่างช่องก็สละสดกันไปเยอะแล้วหลายคู่นะคะ
แต้วค่ะจะว่าอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้เดี๋ยวไปฟังเธอกันค่ะ
ครั้งนี้ที่ไปแบบได้ได้แบบได้ไปในที่ที่เขาแบบห่วงห้ามไว้อย่างไปแบบแพนทีออนอย่างเงี้ยก็ได้ไปแบบขึ้นไปถึงยอดเลย
ไปอะไรอย่างเงี้ยสนุกก็ไม่หวานนะแค่เป็นรูปคู่อยู่ในเฟรมเดียวกันเฉย
ไม่ไม่ก็มันอากาศมันหนาว

ยากาศอะไรอย่างเงี้ย ข่าวดีเหรอ ข่าวดีว่า
ไปเที่ยวอะโอเคแล้วตอนนี้อื่นยังไม่มีหรอก ไม่ตรงไม่แต่งกันเลยหรอ
คุณ ยังไม่ต้องหรอกไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละเหมือนเป็นเพื่อนกัน ไม่เพื่อนๆ
เขาก็แต่งแซงหน้าไปแบบหลายคู่แล้วไง หลายคู่ก็ไม่มีก็ยังไม่แต่งไม่มีแฟนก็มีอีกตั้งเยอะ คุกเข่าขออะไร
คิดว่าไม่มีค่ะ คิดว่าถ้ามีก็ต้องจับได้เพราะว่าไม่เนียนเลยแน่ๆ
เป็นคนเซอร์ไพรส์ไม่เก่ง ใช่ค่ะ เออ
ก็ถือว่าเป็นความรักที่จริงจังนะเพราะคบกันมานานแล้วตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะคะก็เปิดเตอเปิดตัวเปิด เผยเลยนะคะว่าคบ กัน อยู่ค่ะจ้ะ ใช่ แล้วค่ะ